ช่วงนี้นะคะปิดเทอมเด็กก็อยู่บ้าน
ดังนั้นอยากที่จะเล่าข่าวนี้ให้คุณผู้ชมฟัง
เพื่อเตือนพ่อแม่ผู้ปกครอง

เพราะว่าเด็กบางทีเขาเล่นโซเชียลมีเดีย

มีคนอ้างนะคะเป็นเน็ตไอดอล
คือเป็นทั้งยูทูปเบอร์แล้วก็เป็นทั้งเจ้าของเพจ

แล้วก็พ่อแม่พาน้องเข้าแจ้งความนะคะ
โดยผู้ปกครองก็พาลูกสาวอายุ แปด ปี

มีอายการรวมถึงนักจิตวิทยา
ร่วมกันสอบปากคำแล้วก็พูดคุยกับเด็กหญิง

แอบอ้างว่าเป็นชิคกี้พาย
ยูทูบเบอร์ชื่อดังขวัญใจเด็ก
ล่อลวงแล้วก็ข่มขู่ให้ถ่ายภาพ
รวมถึงคลิปวิดีโอลักษณะเปลือยกาย
เพื่อแลกกับการเป็นแฟนคลับของเพจ
คือตอนแรกน้องก็บอกไม่ทำนะ

แต่เขาก็มีการส่งรูปเด็กคนอื่นมาให้ดู

น้องก็เลยแบบอ้าวก็คนอื่นยังทำเหรอ

นี่เป็นวิธีหลอกล่อ

เดี๋ยวจะไม่ให้เป็นแฟนคลับจะไม่ให้ติดตามแล้วนะ
ทีนี้พอน้องส่งไปก็มีข้อความส่งมาอีก

จะเอารูปที่เคยถ่ายมาก่อนหน้านี้ไปโพสต์

แล้วก็ไปขู่น้องแบบนี้น้องก็กลัวนะคะ

มีการโพสต์ข้อความแล้วก็แท็กชื่อของน้องคนนี้
ลักษณะการประจานให้อับอาย

จ่ายเงินมาเลยหนึ่งหมื่นสี่พันบาท
หลังจากที่เกิดเหตุแม่น้องก็สังเกตว่า
ทำไมน้องดูซึมดูผิดปกติ
ก็เลยเข้าไปพูดคุยทำให้ทราบความจริงนะคะ
แล้วก็คุณพ่อก็เลยมาพามาแจ้งความลงบันทึกประจำวัน
อย่างไรก็ตามค่ะทางผู้ปกครองก็เปิดเผยว่าตอนนี้

ยังคงร่าเริงแจ่มใสเหมือนเดิม
แต่คงต้องให้หยุดเล่นโทรศัพท์มือถือ

เพราะว่าหวั่นว่าอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำรอยอีกนะคะ
ขณะที่พันธุ์ตำรวจเอกพัศพงศ์บุตรไทย
ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลสำเรกก็เปิดเผยค่ะ
บอกว่าหลังจากที่ผู้เสียหายเข้าแจ้งความ
ก็มีการสอบปากคำเบื้องต้นไปแล้ว
ทำให้ทราบว่ามีการข่มขู่หลายครั้ง

หลังจากนี้ก็ได้สั่งการให้พนักงานสอบสวน
รวบรวมพยานหลักฐานอย่างละเอียดนะคะ

ในการติดตามตัวคนที่แอบอ้างเป็นเจ้าของเพจ

พร้อมทั้งขอแจ้งเตือนไปยังผู้ปกครอง

เพราะว่าคดีอาชญากรรมทางเทคโนโลยี

แล้วก็มักจะปรากฏให้เห็นเป็นข่าวอยู่เสมอเลยนะคะ
ส่วนทางด้านแพทย์หญิงทิพพวัน

สถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นราชนครินทร์

บอกว่าจากเหตุการณ์นี้ผู้ปกครองควรที่จะเอาใจใส่
คู่ไปกับการเฝ้าระวังแล้วก็ป้องกัน
รวมถึงร่วมพูดคุยกับเด็กในการเข้าถึงโลกออนไลน์

เด็กสามารถเข้าถึงสื่อโซเชียลได้ง่ายขึ้น
แล้วก็บางสิ่งบนโลกโซเชียลอาจจะมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม
สิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นภัยที่ใกล้ตัวกับเด็ก
อย่างกรณีที่เกิดขึ้นนะคุณที่บอกว่าใช้ เฟซบุ๊ก

เด็กอายุต่ำกว่า สิบสี่ ปีในการสมัครเป็น account
ทีนี้ก็อย่างว่านะคะทุกวันนี้โลกมันไปเร็วเหลือเกิน

แล้วก็พูดถึงเรื่องของเพจชิกกี้พายนิดหนึ่ง

แล้วก็ในเพจคนตามอยู่ประมาณแสนเจ็ดนะคะคุณผู้ชม

คือเป็นเนื้อหาเหมือนกับว่าผู้หญิงใส่วิกสีเหลือง

ใช่เขาก็จะชวนไปทำกิจกรรมอย่างเช่น
พาไปกินไก่ทอดพาไปเลี้ยงน้องหมา

แล้วก็มีการโพสต์ล่าสุด แปด ชั่วโมงที่แล้ว

แล้วก็ชิคกี้พายขอบอกทุกคนนะคะว่า
ขอดูขอดูหน้าจริงให้คุณผู้ชมดูหน่อย

เป็นแค่อันนี้อันเดียวที่เป็นของจริงนะคะ
คือเขาบอกว่าก็ต้องระมัดระวังเขาบอกชื่ออื่นปลอม
ข่าวต่างที่ออกมาแพร่กระจายเกี่ยวกับชื่อเพจ

นี่สะกดไหม?

คือถ้าเข้าไปติดตามก็ติดตามให้ถูก

มันยากที่จะรู้ว่าเขาเป็นตัวจริงหรือตัวปลอม
ใช่นะครับแต่ก่อนอาจจะบอกว่า

คือแบล็คเมลเด็กแปดขวบนี่เกินไปไหมนะ
ใช่เกินไปค่ะเกินไป